อีกหนึ่งการแข่งขันผมว่ามันแปลกนะ

ถ้าบอกว่าไปดูฟุตบอลแน่นอนมันไม่แปลกทั่วไปมีแต่ฟุตบอลนี้กับชื่อรายการ
ห้วยไร่ครับมันแปลกจริงเพราะว่าเป็นฟุตบอล
ที่ไม่ใส่เกิบไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่สตัส
รองเท้าไม่ใส่แล้วเตะบอลยังไงอะ
เอาเนี่ยไปดูเลยที่นี่โอ้โหเป็นการแข่งขันฟุตบอลประเพณี

ครับค่ะงานนี้ผมบอกเลยนะว่าโอ้โห
สุดยอดของความมันครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าเป็นการแข่งขันที่มีนักร้องชื่อดังอย่างคนนี้
พี่ก้องห้วยไร่ จัดมา พี่ก้องห้วยไร่ อ๋อพี่ก้องเป็นคนจัดงานนี้เหรอคะ
ใช่ครับจัดการแข่งขันนี้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่เขาได้มาแข่งขันกัน
แล้วนี่เห็นไหมนักฟุตบอลแต่ละคนเขาไม่ใส่รองเท้าครับ
เตะบอลเท้าเปล่าพูดง่าย เอาไม่ใส่รองเท้าจริงอะคุณ
สุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่
แล้วเขาแข่งขันกันเนี่ยนะตั้งแต่ในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
พฤหัสศุกร์เนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะแล้วเขาแข่งขันกันจบแล้วคุณผู้ชม
ผู้ชนะเลิศเอ๊ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ
ก็คือทีมมีนาบ้านกระเป๋า
มีนามีนา มีนาบ้านกระเป๋าได้รับเงินรางวัล
รับเงินรางวัลนะครับ สามหมื่นบาท ค่ะ ว้าว
บาทสำหรับทีมชนะเลิศพร้อมกับถ้วยรางวัลนะครับ
แล้วก็อันดับที่สองนี่เขาทีมเขาก็ไม่ธรรมดา

แล้วก็มีทีมอันดับที่สามอีกสองทีมก็คือ

นักกีฬาเนี่ยถอดเกิบถอดรองเท้าเตะบอล
แล้วคนภาคอย่างพี่ก้องถอดรองเท้าภาคด้วยเหรอคะ

ไปเล่นกับน้องเขาด้วยนะครับ
นี่โอ้โหแล้วคุณรู้ไหม
คนที่เขายิงเยอะเป็นดาวสันโวของทีม

เขาบอกว่าเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าจากทีมมินา

ยิงเข้าไปนะยี่สิบสี่ประตู

เกม ยิงไปยี่สิบสี่ประตูอะ ดาวซันโว

โอ้โหยี่สิบสี่ประตูยิงยังไงเท้าเปล่าด้วย

โอ้โหเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะ
เลยเอาภาพมาให้ได้มาชมกัน

เราต้องไปพูดคุยกับผู้จัดงาน
นั่นก็คือพี่ก้องห้วยไร่นั่นเอง
ตอนนี้นะคะพี่ก้องห้วยไร่อยู่ในสายแล้ว
ติดต่อพี่ก้องไปเลยอยากจะไปถามถึงที่มาที่ไป
ในการจัดงานว่ามีไอเดียการจัดงานนี้ขึ้นมายังไงบ้างนะคะ

สวัสดีครับพี่ก้องห้วยไร่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกๆคนครับ
แล้วก็สวัสดีแฟนไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ

พี่ก้องค่ะก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยนะว่า
พี่ก้องเป็นผู้จัดริเริ่มในการคิดจัดงานแข่งขันกีฬานี้

คิดถึงเรื่องราวตอนสมัยตัวเองยังเด็กครับ
คิดถึงอดีตที่เราไม่เราอยากเตะฟุตบอล
แต่ว่าฟุตบอลก็หายากสนามก็ไม่มี
แล้วก็รองเท้าที่จะใส่มันก็ลำบากอยู่แล้วครับ
ก็เลยจัดกิจกรรมที่ทำให้คนบ้าน นอก ค่ะ
ที่เคยผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ครับให้คิดถึง
แล้วก็หวนอดีตย้อนวันวานครับ

โอ้โหตามพูดตรงกับบ้านนอกพี่ก้อง

คือมันจะหาฟุตบอลก็ยังหายาก
สมัยเด็กผมนี่ไม่ได้เอาลูกบอลมาเตะ

สมัยเด็กพี่ก้อง เอาอะไรมาเตะแทนลูกบอลฮะใช่ใช่ครับ
เอากระดาษห่อด้วยพลาสติกครับ
แล้วก็มัด กลมๆโดยใช้ยางรัด อ๋อ

ก้องก็เลยมีไอเดียในการจัดงานนี้ขึ้นมา
แล้วมีกีฬาอะไรบ้างคะ
มีฟุตบอลอย่างเดียวไหมหรือยังไงบ้าง?
ก็จะมีกิจกรรมของชาวบ้านด้วยครับ

ผมจัดแบบเหมือนงานบุญทั่วไปที่รวมคน ที่ไม่ เคยกลับมาบ้านกลับมาบ้านเลยอย่างนี้ครับ อ๋อ ค่ะ
ได้กลับมาบ้านได้ฟังเพลงหมอรำเต้นกันแล้วก็เตะฟุตบอลกันครับ

พี่ก้องห้วยไร่เนี่ยมีคนบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ใส่รองเท้าเตะแล้วมันเจ็บเท้านะ
มันเตะได้ไหมคะเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยใบตองไม่รู้เลย
ครับเจ็บครับเจ็บแต่ว่ามันก็ทำให้ความรู้สึกเหมือนเดิมๆว่าตอนที่เราไม่มีอะไรเลยที่ ค่ะ
ส่วนมากที่เราไม่ได้เลือกว่าเราจะต้องใส่รองเท้าตัวไหน
และที่สำคัญมันอาจจะลึกเกินไปสำหรับการความเสมอภาคของนักกีฬาแต่ละคน
คือบางคนเขาไม่มีเงินไปซื้อรองเท้าถูกไหม
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเ พราะว่าคนที่มาแข่ง คนที่มาแข่งก็ไม่ได้มีแค่ชาวบ้านเราทั่วไป พี่น้อง โอ้ก็เลยจัดแบบนี้เลยค่ะ
ที่ที่เป็นบางบางคนก็เป็นเด็กจากในเมืองนี้มาแข่งแล้วก็ไม่ต้อง เอารองเท้าราคาแพงๆมาสู้กัน อ๋อ
ค่ะ อ๋อ ต้นทุนชีวิตใครมีเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นครับสู้ กันโอ้ อืม
มากันแทบทุกคนครับนอกนอกจากนั้นก็เป็นพี่ๆน้องๆที่ติดงาน เพราะว่าผมเอา
สะดวกผม หยุดงาน สองวัน ใช่ใช่ครับค่ะก็คือเอาฤกษ์สะดวกของตัวเองจัดขึ้นนะคะ แล้วการแข่งขันนี้คือจัดมากี่ปีแล้วยังไงบ้างพี่ก้อง เพิ่งจัดครั้งแรกครับ
ครั้งแรกแล้วคาดว่าจะมีต่อไปไหมคะ ก็
กำลังทรัพย์ของเราพร้อมก็ สู้ต่อครับ อ่า
เพราะว่า หลักๆก็ เป็นเงินที่มาจากการทำงานร้องเพลงของผม ค่ะ

แล้วพี่ก้องก็เลย มอบเงินรางวัลเนี่ยให้กับน้องๆทีมที่ชนะด้วยถูกไหมใช่ครับ

แข่งขันกีฬามันทำให้เรามีความรักความสามัคคีกันด้วย
แต่ว่าหลายคนบอกว่านี่ใช่พี่ก้องตัวจริงไหมที่เราคุยอยู่ เออเห็นเสียงหล่อๆด้วยว่าพี่ก้องสหรัฐ
ใช่หรือเปล่าใช่พี่ก้องห้วยไร่จริงหรือเปล่า
ถ้าใช่เนี่ยร้องเพลงให้ฟังสักท่อนได้ไหมคะ?
ใส่ว่าสิบ่ทิมกั น ใส่ว่าสิมีกันและกัน อ๋อ เออ นี่ นี่นี่นี่ตัวโอ้ยขอบคุณ
จริงตัวจริง ใส่ว่าสิบอทิมกัน เพราะมาก

ชัดเจนนี่พี่ก้องห้วยไร่ตัวจริงเสียงจริง

ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่
แฟนคลับที่มาติดตามในส่วนของ
ขอบคุณที่สนับสนุนไม่คิดว่าตัวเองจะ
มีโอกาสอยู่ในวงการเพลงไม่นานขนาดนี้คิดว่าจะ มีโอกาสผ่านไปแค่เพลงแรกเพลงเดียว
ว่านะครับขอบคุณที่ยังสนับสนุนทุกเพลงที่ทำออกไปครับ
ครับ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณก้อง ห้วยไร่ แล้วมี โอกาสตลอดข่าวจะขอไป แข่งด้วย ขอบคุณพี่ ก้องนะคะ ค่ะ

ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ นี่

สุดยอดอะคุณนับถือเลยจริงคือพี่ก้องเนี่ย
เขาใช้ทุนส่วนตัวแล้วก็มีผู้สนับสนุนบ้างในการจัดงานนี้ขึ้นมาแล้ว
ก็เป็นการให้โอกาสเด็กในชุมชนได้มาแข่งขันกีฬากันแบบสนุกสนานแบบนี้ด้วย
โอ้โห ใครที่เตะฟุตบอลเด็กคุณต้องจำได้ว่าคุณเตะฟุตบอลโดยคุณไม่ใส่รองเท้า ชื่นชมค่ะ
แล้วคุณต้องเล่นกลางขี้ดินขี้โคน แล้วถ้าฝนตก
เละเทะเนี่ยข้างสีข้างถลอกหมด
น่ารักมากเลยนะคะถ้ามีกิจกรรมดีแบบนี้เดี๋ยวเราตามไปดีกว่านะ
สนุกสนานมากก็ต้องขอบคุณพี่ก้องด้วยที่จัดกิจกรรมดีแบบนี้ขึ้นมานะคะ